นี่ก็แรงจริงครับคือเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดฮะ

อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแท้ก็รู้จักกันอยู่นะฮะ
อายุห่างกันไม่กี่ปีครับรักกันมากโดยเฉพาะในวงไพ่

แม้เวลาเล่นมันก็สนุกอะนะแต่พอมีคนหนึ่งเขาได้ไพ่เสร็จปั๊บ
เขาจะขอแยกวงตามไปด่าแล้วสุดท้ายจบยังไง
คุณขวัญคุณผู้ชมเชิญชมพร้อมกันครับ
ไม่เกี่ยวมึงไม่บอกเขาว่าโอ๊ยสงสัยได้จากมึง
ถูกไหมแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกับชีวิตกู
แล้วถึงขั้นตอนสุดท้ายตบเลยนะคะ

ไม่ส่งเสริมหรือสนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบนะครับ
คือเป็นเพื่อนซีในวงไพ่
คือแล้วไม่ใช่อายุน้อยนะคุณคิง

มีคนใดคนหนึ่งเขาได้ไพ่แล้วจะขอแยกวงไปเล่นวงอื่นคน
ที่เสียก็รู้สึกว่าเฮ้ยนั่นก็เงินฉันน่ะฉันยังไม่ได้คืนเลยจะแยกวงได้ยังไงก็เลยตามไปด่าแล้วก็ทะเลาะกันแบบนี้
สุดท้ายมีการท้าทายกันอย่างที่เห็นอ้าวรำรำรำรำแบบนี้ฝั่งของป้าแต๋ว
เชิญเลยจ้ะเชิญเลยจ้ะป้าเตยสุดจะทนจังหวะนั้น
พอผลักเสร็จปั๊บโดนตบแบบนี้เลยครับ
เตยอายุหกสิบห้าแล้ว

ก่อนหน้านั้นคืออยู่ร่วมวงไพ่เดียวกัน

ปรากฏว่าฝั่งของป้าแต๋วเนี่ยเขาได้

ฉันเปลี่ยนบ้างก็แล้วกันฉันย้ายวงดีกว่า

ก็เลยมีการมาด่ามาว่ากัน
หลังจากที่เขามีการด่าว่ากันเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนก็เลยรู้สึกว่า
จริงก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายแต่ก็เข้าใจว่าในมุมของป้าเตย
คนเสื้อสีบานเย็นแขนยาวเนี่ยเป็นคนปากแจ๋วปากแซบอยู่พอสมควรเหมือนกัน
อันนี้ชาวบ้านเขาบอกนะครับหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ศรีขอรภูมิ
จังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหป้าแกก็ใช่ย่อยแหละป้าเตยอะนะฮะ
เวลาไปเล่นไพ่วงไหนถ้าใครไม่ให้เล่นจะไปขู่ว่าเดี๋ยวแจ้งตำรวจมาจับ
จนทำให้ไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมด้วย
และล่าสุดมาทะเลาะกับป้าแต๋วอีกต่างหากแล้วก็ตบตีกัน
เขาก็มองว่าเออสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวคงจะคุยกันได้เคลียร์กันจบแล้วนะ
คนในหมู่บ้านเดียวกันล่าสุดตำรวจว่ายังไงครับ
ตำรวจบอกว่าเตือนฝากไปถึงผู้นำชุมชนนะ
คุณต้องสอดส่องดูแลลูกบ้านให้ดีอย่าให้มีการตั้งวงเล่นไพ่ตีไพ่อีกเด็ดขาด
เพราะเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เตือนแล้ว ถ้ายังมีฝ่าฝืนรอบหน้าโดนจับนะฮะ
ถูกดำเนินคดีนะครับจะเสียเงินในวงไพ่หรือต้องไปเสียค่าปรับ
เผลออาจจะติดคุกด้วยเนี่ยเลือกเอา
ดังนั้นย้ำเตือนนะครับจากเหตุการณ์นี้
ไม่ส่งเสริมทั้งเรื่องการพนันและความรุนแรงทุกรูปแบบนะครับ
รักกันไว้ดีกว่าเนาะหมู่บ้านเดียวกันนะฮะ อืมและ
หลายวงเลยเหรอคะตอนนี้ตำรวจรู้แล้วค่ะทุกวงอะค่ะ